คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของแม่น้ำหนึ่งกันนิดนึงดีกว่า
เพราะว่าเธอก็ได้ฉายาว่าไอดอลใบ้เลขอยู่แล้วเนอ

อย่าไปซื้อหวยใต้ดินให้ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
ที่ต้องพูดถึงก็คือเธอบอกว่าวันนี้เธอติดธุระ

วันนี้ไปโรงพักเดี๋ยวพรุ่ง นี้อาจจะกลับมาให้เลขละ อ่า

บอกว่าจะให้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะงดอีกรอบนึงละ
คนก็เลยรอดูว่าพรุ่งนี้จะให้เลขอะไร

ไปแจ้งความที่สพด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ไปแจ้งความก็คือมีผู้ชายคนนึง
สดผ่านเฟซบุ๊กสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
พูดจาแบบโอ้โหในลักษณะข่มขู่เธอนะคะ
แล้วก็พูดชื่อเล่นก็คือเรียกเธอว่าแม่น้ำหนึ่ง

จะบอกว่าแม่น้ำหนึ่งอื่นคงเป็นไปไม่ได้
แล้วด่าทอแบบโอ้โหเธอบอกว่ามันหยาบมาก
กรกฎาคมตอนเย็นผู้ชายคนนี้ไม่จบ
บุกไปที่ลานพื้นที่ก่อสร้างรูปปั้นพญานาคอะค่ะ
ที่เธอสร้างเอาไว้บนที่ดินของแม่ที่อำเภอด่านขุนทศ
นุ่งขาวห่มขาวคล้ายชุดปฏิบัติธรรม
แจ็คเก็ตสีน้ำตาลทับใส่หมวกสีขาว
ขับกระบะไปเลยจอดหน้าบ้านเลย
แต่ยังดีมีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เธอบอกว่าผู้ชายคนนี้บุกเข้าไป
แล้วก็ไปสดผ่านเฟซบุ๊กพูดจาไม่ดีอีก
พูดจาพาดพิงหยาบคาย

เธอต้องแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
แล้วยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายทุกข้อหา
จนกว่าคดีจะถึงที่สุดเธอจะแบบ เธอจะไม่ยอมความอะ
ยืนยันแบบนี้เพราะพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้มันเกินไป
เธอบอกนะคะอันนี้คือวันนี้ที่เธอยุ่งที่เธอติดธุระ
แต่เธอโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ว่าพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ตัวสุดท้าย แฮชแท็กศรัทธาพารวยนี่ค่ะครับเธอบอกแบบนี้ค่ะ
เธอขอให้แนวทางเหมือนเดิม ให้ตัวเลขอะค่ะ
คราวนี้จะให้สองตัวรอบเดียวแล้วก็จะหยุดจุดทูปพ่อปู่หนึ่งงวด
นี่นะคะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ให้เลขมาใช่ไหมล่ะ
บอกว่าเดี๋ยวเธอจะให้แล้วพรุ่งนี้เจอกัน
แล้วเธอก็ย้ำว่าอย่าไปซื้อหวยใต้ดินให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ถูกต้องนะคะ
เพราะตอนเธอให้เลขคนก็ไปตำหนิไปว่าเธออะไรเยอะอะไรแบบนี้ไง
ยี่สิบเก้ากรกฎาต้องไปพบสำนักคุมประพฤติหรือไปชี้แจง ต่อศาลอะไรประมาณนี้ ค่ะ
เรื่องระหว่างรอลงอาญาเรื่องการให้ตัวเลขอะไรอย่างนี้ใช่ไหม